ระหว่างวินมอเตอร์ไซค์กับแกรป
พี่คนนี้เนี่ยไปรับผู้โดยสารที่โรงแรม
แล้วก็ปรากฏว่าเจอกลุ่มวินมอเตอร์ไซค
สกัดเขาไม่ยอมให้ไปค่ะ

ดิเรียกมาดิ เงียบไปเลยเดี๋ยว เอาดิเอาดิเอาดิครับ
หมาของมึงเหรอ อะไรเป็นอะไรอะไร ฮะ อะไรครับผมก็ทำงานกับผมผมก็เลี้ยงดูครอบครัวผม เลี้ยงดูผมก็ดู ก็รู้อยู่ ต้องให้เกียรติกันบ้างบางครั้งอะ

เขาเป็นคนเรียกโรงแรมผม

ก็จะเห็นว่าสองฝ่ายถกเถียงกัน
คือทางฝั่งวินมอเตอร์ไซค์ก็บอก

เอาแล้วพี่ไม่ให้เกียรติลูกค้าที่อยู่บนรถผมเหรอ นะคะเนี่ยค่ะ ครับ

ซึ่งเป็นคนขับแกรปเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวฟัง
บอกว่าเมื่อสามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา

คือผู้โดยสารเขาเรียกผ่านแอปพลิเคชัน
รับออกมาปรากฏว่าเขาเนี่ย
ต้องขี่ผ่านกลุ่มวินมอเตอร์ไซค

แต่ห้าหกคนนี้ค่ะเข้ามาล้อมหน้า

มอเตอร์ไซค์บอกว่าให้ผู้โดยสารยกเลิกเดี๋ยวนี้

ถ้าจะนั่งแกรปนู่นให้เดินไปไกล
คุณพงศ์บอกว่าตอนนั้นผู้โดยสารของเขา
กลัวมากเพราะว่าทางกลุ่มวินมอเตอร์ไซค

สุดท้ายคุณพงศ์ตัดสินใจให้ผู้โดยสาร

เดินไปขึ้นข้างหน้าจุดวินมอเตอร์ไซค์
ห่างจากตรงนี้ประมาณห้าสิบเมตร
เขาถึงจะสามารถพาผู้โดยสารไปต่อได้ค่ะ
วันนั้นน่ะ ลูกค้า เรียกแอปอะครับ ให้ไปรับที่โรงแรม ผมก็เข้าไปรับปกติ พอออกมามีมีวินอยู่หน้าโรงแรม แล้วก็มาปิดล้อมผมอะครับเขาไล่ ลูกค้าผมลง เขาว่า สารพัดเลยแล้วก็ เขาว่ารับไม่ได้รับไม่ได้
ไม่รับอะไรประมาณนี้ก็ว่าให้เขาไล่ลูกค้าลงแล้วก็
ค่อยยกเลิกไปเลย

แล้วพี่คิดดูผมขับรถมาสามกิโล